ค้น นะครับ นะ คุณค้นผมได้ไงออกหมายค้นได้
Iya.
ก็ก็เมื่อมีหมายจับนะ
ก็ต้องแสดงความสุขใจนะครับนะเพราะฉะนั้นในการออกหมายค้นวันนี้ก็

หมายนะครับนะ บัญชีต่างๆเนี่ยเห็นว่ามีเงินของแก๊งพวกนี้เข้าไปในบัญชีของลูกน้องท่านรวมทั้งอาจจะเกี่ยวข้องกับตัวท่านด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ เอ่อคือเรื่องไอ้เงินเข้าบัญชีต่างๆเนี่ยเอ่อ
มันไม่มีหรอกครับที่เงินไปเข้าบัญชีลูกน้องผมอะไรต่างๆนะครับ

แต่ว่าอันนี้เมื่อมีหมายจับของศาลก็ต้องไปอธิบายให้ได้ว่าเงินมันกินเงินคืออะไร

ไว้ก่อน
มันก็คือหนึ่งกับเกิดหน้าคัดฝังใช้หนักเกี่ยวกับคุณ
ผมไม่กล้าด้วยผมไม่กล้าด้วยผมไม่กล้าด้วย
ผมไม่กล้าด้วยผมไม่กล้าด้วยผมไม่กล้าด้วย
ผมไม่กล้าด้วยผมไม่กล้าด้วยผมไม่กล้าด้วย
ผมไม่กล้าด้วยผมไม่กล้าด้วยผมไม่กล้าด้วย
มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเราไปแล้ว
ผมไม่กล้าด้วยผมไม่กล้าด้วยผมไม่กล้าด้วยผมไม่กล้าด้วย
ผมไม่กล้าด้วยผมไม่กล้าด้วยผมไม่กล้าด้วย
ผมไม่กล้าด้วยผมไม่กล้าด้วยผมไม่กล้าด้วย
ผมไม่กล้าด้วยผมไม่กล้าด้วยผมไม่กล้าด้วย
ผมไม่กล้าด้วยผมไม่กล้าด้วยผมไม่กล้าด้วย
ก็คือหนึ่งจับศพได้
ขัดขวางใช่ ไหมเดี๋ยว กูคุยเอง ผมไม่ ใช่ ใช่ เออ
อะไร ไปคุยแล้วใช่ไหมไปคุยแล้วเหรอไม่คุยได้แล้วก็ไม่ฟัง
ผมบอกบอกแล้วก็บอกแล้วฮะใครหาผมไม่
ไม่เกี่ยวเลยเขาไม่เกี่ยวถูกถูก ใช่
ครับผมไม่เกี่ยวไง ครับครับผมผม
ผมผมเนี่ยผมไม่เกี่ยวเลยตัวผมไม่เกี่ยว มามาบ้านมาแล้ว
เช่นเช่นสำหรับสำหรับสำหรับ